แต่ลองฟังนี่หน่อยนะอาจารย์ธีระนะฮะคุณหมอธีระรองศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระวรธนารัตน์นะครับ
จากคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ท่านเห็นบรรยากาศของวันสงกราน สิบสาม เมษายนเนี่ยท่านโพสต์เลยนะฮะท่านผู้ชมครับ
บอกว่าฟันทงเลยว่าถ้าปล่อยให้กิจการกลางคืนกินดื่มเล่นน้ำกันแบบที่เห็น

เดือนพฤษภาคมนี้คงลำบาก

ที่จะต้องเปิดเรียนในสภาพแวดล้อม

หน่วยงานรัฐจำเป็นต้องบังคับใช้กฎหมายให้เข้มงวด

ควรจะคิดค่าใช้จ่ายจากกิจการทั้งหมดที่ฝ่าฝืน
ไม่ใช่ผลักภาระให้ประชาชนทั้งประเทศ

แล้วก็ยังให้ข้อมูลนะครับบอกว่า
ช่วงเทศกาลสงครานหยุดยาวเนี่ย

ซึ่งถือว่าเป็นเชื้อไฟจำนวนมาก
ที่พร้อมจะทำให้ลุกลามโหมไฟป่าให้มากกว่าเดิม
โดยบทเรียนจากปีที่ผ่านมาสอนให้เรารู้ว่า

มีโอกาสจะติดเชื้อรายวันเพิ่มขึ้น สองถึงสาม เท่า

แต่จะเพิ่มขึ้นทวีคูณอีกสองเท่า
ในอีกหนึ่งเดือนถัดไปก็คือพฤษภาคม
แล้วให้ตัวเลขนะฮะคุณหมอธีระบอกว่า
สูงเป็นอันดับเจ็ดของโลกนะฮะ โอ้โห
แล้วก็เป็นอันดับสามของเอเชียนะฮะ ค่ะ
ส่วนจำนวนผู้เสียชีวิตจากโควิดของไทย
ตอนนี้สูงเป็นอันดับเก้าของโลก

บอกว่าคงต้องโยนตำราความรู้ต่างทิ้ง
หากไม่เกิดการระบาดลุกลามจากเหตุการณ์ดังกล่าว
ก็คือช่วงนี้สงครานอย่างที่เห็นเมื่อวาน
เพราะมันครบทุกองค์ประกอบ
ทั้งจำนวนคนที่มากแออัดใกล้ชิด
บางพื้นที่บางร้านระบายอากาศไม่ดี
คลุกคลีกินดื่มแชร์ของกินของใช้กัน
รวมถึงใช้เวลาอยู่ด้วยกันนาน
ก็เลยฝากเตือนกันเอาไว้
ใช่ค่ะแล้วก็เตือนคนที่พูดต่อกัน

ติดเดี๋ยวก็หายก็เหมือนไข้หวัดธรรมดาแล้ว

บางทีไอ้ประโยคเหล่านี้คำพูดเหล่านี้
มันทำให้เราไม่ระมัดระวังมันทำให้เราประมาท
คุณหมอท่านก็บอกด้วยนะคะว่ามันไม่ใช่แค่
ติดปุ๊บแล้วหายแล้วจบมันไม่จบ

มันคือลองโควิด มันส่งผลกระทบ ถูกต้อง
ต่อสุขภาพอีกหลายอย่างเลย
แล้วหลังจากนั้นมันจะส่งผลกระทบกับ
ภาพรวมของประเทศเศรษฐกิจสังคม

บอกว่าการระบาดตอนนี้ยังเป็นไปอย่างรุนแรงต่อเนื่องเนี่ย
ส่วนหนึ่งก็คือเราเหมือนกับ
ยายามบอกกันว่าเออโอมิครอนมันไม่รุนแรงหรือเปล่า

ตัวเลขเมื่อสักครู่นี้ที่เราให้ผู้ชมให้ท่านผู้ชมได้ดูเนี่ย
มันต่อเนื่องแบบนี้มาเป็นเวลายาวนาน

ใช่แล้วลองโควิดน่ากลัวมากนะคะ
สุขภาพร่างกายของเราหลังจากติดโควิดไปแล้ว
หายแล้วเนี่ยมันจะไม่เหมือนเดิมแล้วอะ
ยังไงต้องอดทนแล้วก็ต่อสู้ด้วยกันต่อนะครับ